แถวตลาดสดบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเกิดเหตุการณ์วัยรุ่นสามคนไปทำร้าย
คุณลุงอายุหกสิบสองปีจมูกหักเลือดคลั่งในสมอง
เรื่องต้นลูกสาวคาดว่าเป็นเพราะคุณลุงขับรถเร็วแล้วเหมือนจะไปเฉียวเขา
เขาก็เลยโกรธคุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดนี้ให้ดีนะครับ
คุณลุงแกขับกระบะเข้าไปไปจอดในช่องจังหวะนั้น
วัยรุ่นสามคนเขาอยู่พอดีนี่ฮะแล้วเหมือนแบบไปขวาง
ลุงแกก็บึ้นเข้าไปจอดแบบนี้แล้วก็เบรกแม่วัยรุ่นสามคนยืนอยู่แล้ว
อะยังไงกันต่อจากนั้นเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พอคุณลุงแกเดินลงมาเปิดท้ายรถเท่านั้นแหละครับ
นี่นะฮะนี่ครับนี่โดนแบบนี้เลยครับ

แล้วก็มีการโต้เถียงกันนี่จนรบพอมาสุดท้ายเนี่ยฮะโอ้โหก้านคอไป
นี่ลุมเลยสามหนึ่งล้มเลยครับโดนหมัดนี้กระทืบหน้าต่ออีกครับ
ถึงแม้รบพอจะมาห้ามพ่อค้าจะมาห้ามแต่ลุงแกโดนไปเยอะแล้วครับ
นะฮะโดนจนล้มลงไปแบบนี้คุณผู้ชมสภาพนี่บาดเจ็บไม่น้อยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบความคืบหน้าที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ย่านบางใหญ่ครับเป็นบ้านของนายมานะศรีบุตรดาอายุสาม
เป็นลูกชายของคุณลุงสมบัติผู้บาดเจ็บนี่สภาพคนเจ็บเป็นแบบนี้ครับ
ไปถามคุณมณะมันเกิดอะไรขึ้นนะวันที่เกิดเหตุ
คุณมณะบอกว่าพ่อกับแม่ไปตลาดไปซื้อของมาทำอาหารขายเป็นประจำทุกวัน
หลังจากส่งแม่เสร็จปุ๊บพ่อขับรถไปจอดตรงนั้นแหละในช่องตรงจุดเกิดเหตุแหละ
แต่เหมือนกับว่าพ่อน่าจะขับรถเร็วเกินไปและจังหวะที่เลี้ยวไป
มีวัยรุ่นสามคนนี้ยืนอยู่พอดีทำให้เขาไม่พอใจ
ก็มีการตะโกนถามว่าขับรถไม่เห็นคนยืนอยู่แล้วยังไงอย่างนี้ครับ
แล้วถ้าเกิดชนขึ้นมาจะทำยังไงพ่อก็ตอบไปว่า
ถ้าเกิดชนลุงก็เรียกประกันสิ อ่าอันนี้เป็นสิ่งบอกเล่าที่ลูกของคุณลุงเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ ค่ะ
พ่อตอบไปแต่พ่อเขาไม่ได้คิดอะไรก็คือตอบไปแบบนั้น
แต่คำพูดของพ่อเหมือนทำให้กลุ่มวัยรุ่นไม่พอใจ นะครับก็เลยโดนทำร้ายตามคลิปที่ปรากฏครับ
หลังจากเกิดเรื่องนะฮะแม่โทรมาบอกตนเองก็ต้องรีบเดินทางไปครับ
แล้วก็เห็นว่ากู้ภัยนำตัวพ่อส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะฮะล่าสุดโทรไปถามทางโรงพยาบาล
บอกว่าตอนนี้อาการพ่อเป็นยังไงโรงพยาบาลแจ้งว่าต้องผ่าตัดจมูก
เพราะจมูกหักแล้วมีอาการเลือดคลั่งในสมองอันนี้ค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน
สแกนสมองและต้องใช้เวลาพอสมควรในการรักษานะครับ
เรื่องต้นลูกชายของคุณลุงสมศักดิ์เข้าไปแจ้งความกับตำรวจสภบางใหญ่แล้วครับ
ตั้งแต่วันที่หกที่ผ่านมาเพื่อให้ติดตามกลุ่มวัยรุ่นนั้นมาดำเนินคดี
และยืนยันว่าจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด
ไม่รับคำขอโทษเพราะการกระทำมันรุนแรงเกินกว่าจะรับได้ครับ
แต่จริงช่วงที่ขับรถกระบะเข้ามาลานจอด
ไม่ได้แบบมีการไปเฉียวชนอะไรด้วย